ว่าต้องเอาใจช่วยพี่กู้ภัยจริง
ช่วยหมดเลยสรรพสัตว์สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่รวมไปถึงงู
ต้องไปจับงูกันอีกแล้วแต่ต้องเอาใจช่วยพี่กู้ภัยกันนิดนึงนะคะ

ช่วยคุณพี่เขาหน่อยละกันใครว่างก็มากันก็ได้นะ
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองทับหกสี่หมู่เจ็ดตำบลบึงอำเภอศรีราชา
พี่กู้ภัยเข้ามาถึงแล้วค่ะเขากำลังเนี่ยจะจับงูเหลือมเนี่ย
งูเหลือมมันขดขดตัวแล้วก็พันอยู่บนต้นไม้ต้นใหญ่มาก

ก็ไม่ใหญ่มากเกือบเมตรนี่ อ่าเป็น ลูกงูลูกงู

บางคนบอกว่าโอ๊ยตัวจิ๊บแค่ตัวเดียวตัวเล็ก
ทำไมต้องแบบว่าเป็นข่าวใหญ่โต

เพราะมันไม่ได้มีแค่ตัวเล็กตัวเดียว

ครอบครัวตรงนู้นคุณ
มันมาเป็นสิบตัว
ไม้ต้นนี้มันออกลูกออกผลเป็นงูเหรอฮะ
นั่นน่ะสิทำไมมันมาลงหลักปรักฐานอยู่ที่นี่
ย้ายสัมมโนครัวมาหรือยังไง
มาแบบนี้เลยคนลุกตั้งแต่เห็นตัวแรก
คนที่พบงูเหลือมคนแรกนะคือคุณพี่ธวัชชัยชมชอบ
คุณพี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองกำลังจะมาถางย่า

ทำไปทำมาระหว่างตัดต้นกระถิ่นอยู่เนี่ย
สังเกตเห็นมีลูกงูนอนขดอยู่

เห็นตัวที่หนึ่งไม่เท่าไหร่
มองไปมองมาตัวสองตัวสามค่อยโผล่มา
ทั้งต้น ทั้งต้นเนี่ยงูพันยั่วเยี่ยไปหมดเลย
เป็นสิบตัวงานนี้พี่เขาบอกไม่ไม่คิดแล้ว

เจ้าหน้าที่เขาต้องมาจับทีละตัวลงมานะคุณผู้ชม
จับทีละตัวทีละตัวจนกว่าจะครบ
มันจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวไม่พรากจากกัน
ครับบอกเลยว่า เจ้าของบ้านหวาดภาวะเหมือนกันนะคุณ ผมผมก็ภาวะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย
มันน่าจะเป็นลูกงูที่เพิ่งฟักตัวออกมา
แล้วจริงคืออะไรรู้ไหมคุณเขาบอกว่า
คาดว่ามันไม่ได้มีแค่นี้
เพราะคิดว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง
มันต้องมีบางตัวที่เลื้อยหนีไปก่อนแล้ว
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเจออีกต้องใช้บริการพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยใหม่ละกัน
ยังไงต้องขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะคะ
ที่มาช่วยจับงูแฟมิลี่ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้ว
ดูจากสภาพบ้านเขาก็มันมีพื้นที่ลกอยู่ไง